ถ้าสมมุติใครติดตามข่าวออนไลน์เขาเป็นข่าวกันมาตลอดต้อง
เขาอยากตายคุณม้าบอกเขาอยากตาย
เขาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าหัวใจของฉันอยู่ที่ไหน

หรืออยู่ที่บ้านหลังนี้ที่ฉันหลบหนีจากใครอยู่
ฉันต่อสู้กับทุกอย่างตามลำพังมาตั้งนานแล้ว
ฉันเหนื่อยฉันไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกแล้ว
ฉันอย่างหลับอยากเขาคงจะบอกว่าอยากกันนะแต่เขาผิดว่า
ฉันอยากหลับไหลเธอยังจะรับร่างของฉันกลับไปไว้ที่บ้านของเราที่ร่วมกันสร้าง
มาเหมือนกับที่เธอเคยบอกฉันในค่ำคืนหนึ่งอยู่ไหม
เพราะตอนนี้หัวใจของฉันกระจัดกระจายไม่ได้อยู่ในที่ที่มันเคยอยู่
ที่ที่เป็นศูนย์รวมของหัวใจทั้งห้าฉันไม่สบายฉันนอนพักแค่ไม่สบาย

เขามีลูกสามคน นางคงป่วยแล้วคงจะแบบคิดถึงแฟนเนาะ
ไม่อยากตื่นมาเจอกับเรื่องราวต่างแล้ว
บรรดาแฟนคลับคนใกล้ชิดก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนางกันใหญ่เลย
พร้อมกับบอกว่าคุณการเนี่ยสู้อย่าคิดมาก
เพราะยังมีอีกหลายชีวิตที่อยู่ข้างหลังอย่างน้อยก็ยังมีพ่อแม่
มีลูกอีกสามคนคือน้องเสือน้องกวางแล้วก็น้องลอนดอน
ลูกเขามีสามคนไงที่อยู่ข้างแม่เนาะ
แล้วก็มีคุณเสกโลโซตอนนี้กำลังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ประเทศอังกฤษค่ะ
World Tour โลโซเสกโลโซมีงานเยอะมากนะ
จริงตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าเสกโลโซงานเยอะมาก

พลอำพลเยอะมากจริง
สนิวสันนี่เพิ่งผ่านมาเนี่ย คุณใหม่เจริญปุระอีกคนหนึ่ง
งานนางเยอะจริงโอ้โหคุณนายใหม่ถึงขนาดหยุดนะครับ
เพราะถ้านางรับวันหนึ่งสองสามงานไม่พอ

ศิลปินที่ออกในช่วง เก้าสิบ ต้องการฟัง

จองบัตรตั้งแต่แบบพอเริ่มจองก็หมด

ล้านตลับอะ ที่เอาแบบว่า

ไม่ตอนที่เขาออกมาคำว่าร้านตลับทั้งมีสามชุด

เพราะคนทำงานมันไม่ไหวจริง
มันเต็มทุกที่นั่งไม่เคยเกิดขึ้นเลย

ค่ะให้กำลังใจคุณกันหน่อยค่ะ สักนิดค่ะคุณม้าค่ะ

เมื่อวานโมโหเนอะวันนี้อารมณ์ดีเนอะ
เออเลิศเลยปากแดง ปากสวย ไปโยคะมา ของอย่าง
เนี่ยนะมันต้องมันต้องมันต้องปล่อยวางหมดทุกอย่างมันต้องปล่อยวาง
ทุกเรื่องราวจริงคือมันคือมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยแน่นอนนะทางฝ่ายนู้นเนี่ยเขาก็
ไม่อินังคังคอกต้องใช้ภาษาโบราณอย่างนี้

ไม่มีมันทุกอย่างมันต้องจบลงไปหมดแล้ว

แต่ว่าต้องปล่อยวางหมดเลยไม่ใส่ใจเลยอะไรก็แล้วแต่ที่เหมือนกับจะสร้างกันมา
เหมือนนู่นนี่มาเนี่ยของนอกกายต่อให้สร้างกันมายังไงเวลาคุณตาย
คุณก็เอาอะไรมันไปไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเอามันไปไม่ได้ตั้งแต่ตอนนี้
มันก็จะได้รู้สึกรู้สมนะแล้วก็เท่าทันรู้เท่าทัน
ว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนเท่ากับความไม่แน่นอนเราคิดว่าทุกอย่างมันแน่แล้วเนี่ย
แต่มันก็ไม่แน่เลยไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรเป็นของเราหรอกเรามาตัวเปล่า
แล้วลองคิดดูนะนี่มีคนนึงนะเป็นเจ้าของเครื่องสำอางนะ
แบบว่าขายขายหัวให้กับอีกคนนึงนะ
ฉลองกันเนี่ยเต็มที่เลยนะขายไปสิบล้านนู่นนี่นั่นต่างนานา
โอ้ยมาผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวนะ

ไม่ตีกันอะให้มาล้านเดียวแล้วถ้าทางจะแบบว่าเบี้ยวไม่ให้แล้ว

ก็ไม่มีก็คือจบแล้วก็เลยสุดท้ายนี่ก็ต้องเอากลับมาทำใหม่เอง
นี่เป็นต้นเห็นไหมมันแค่ชั่ววูบเลยคือจริงๆทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่แน่นอน
ไม่จีรังหมดเลยทุกเรื่องราวงั้นอย่าไปพึ่งตีโพยตีพายอะไรทั้งสิ้น อืม
ตัวเราเองเมื่อห้าปีก่อนกับตอนนี้นิสัยก็ต่างกัน จริง เนาะ